ดีนี่ผลิตภัณฑ์ล้างขวดนมเด็กยอดขายอันดับหนึ่งขจัดคราบอย่างอ่อนโยนมาตรฐานฟู้ดเกรด
สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่
อะไรแอ็งจี้แอ็งจี้อะไรให้เยอะว่าที่เจ้าสาวแบบนั่งกันมาจนแบบจะต่างัดมาแล้ว
เป็นยังไงเมื่อวานนี้เซอร์ไพรส์คนแบบทั้งวงการคนโทรมาถามฉันบอกว่า

ก็แบบว่า เรียบง่ายดีเนาะ

คบกันมานานหรือยังอะคะก็จะสามปีแล้ว

ไม่ได้ไปกล่าวเก่งนะแม่แต่มันไม่ได้มีมันไม่ได้มีใครมานั่งถามเรา
แต่เพียงแต่ว่าไม่มีใครรู้เท่านั้นเอง
จะมาบอกว่าคนนู้นเข้ามาคนนี้เข้ามาแล้วเราจะแบบว่า
เออจะแนะนำให้เขาดีไหมเนี่ยไม่ต้องเพราะว่าเขามีมาตั้งสามปีแล้ว นี่
นี่ถือว่ามั่นกันแล้วเหรอเมจะเหลือเหรอ
อ๋อเขาสู่ขอแล้วเป็นการสู่ขอแบบเรียบง่ายมาก ใช่ ไม่เคย
มีอารมณ์นี้ในชีวิต ใช่ พี่ไม่เคยไหลเห็นไหมบอกแล้วไม่เชื่อ

เราเคยโทรไปเตรียมกับพี่บอลแล้ว โทรไปเตรียม
ว่าเราจะแบบเซอร์ไพรส์อะไรสักอย่างหนึ่ง
แล้วบอกว่าเราก็บอกอุ๊ยพี่บอลก็เดินเข้ามา

ผู้ชายเขาไม่ผู้ชายแบบนี้ เขาเป็นคนทำไม่เป็น

แล้วยังจำพอได้ไหมว่าเขาพูดอะไร

เขาแค่บอกว่าต้องอย่างนี้แล้วแหละ

คือปกติเนี่ยวันเกิดหรืออะไรก็แล้วแต่
บางทีเขาก็จะซื้อโทรศัพท์ ให้อะไรอย่างเงี้ยอ่าอ่าอ่า
เป็นของขวัญบ้างปะปายใช่ไหม
แล้วก็พอดีแบบรอบนั้นเนี่ยก็คือให้มาเป็นแบบว่าโทรศัพท์
เราก็คิดว่าเออสงสัยเปลี่ยนไอโฟนให้ใหม่
เปิดกล่องมามันถึงเป็นแบบอยู่ในกล่องโทรศัพท์
คือไม่มีมานั่งแบบแหวนเหวินคุกเข่า เออนี่

ผู้ชายเตรียมตัวจะเป็นไฮโซหรือยัง
เพราะเดี๋ยวเป็นแฟนกับดาราจะต้องได้สถาปนาเป็นไฮโซแล้วบอกเขาหรือยัง
ไปเป็นไฮโซไฮโซตามปากของคนอื่นเข้าใจคำนี้ไหม
เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำเหมือนดาราหรือนักแสดงคนอื่น

กินอะไรหลายคนอยากจะรู้

แต่ขอบอกว่าตัวจริงเขาหน้าตาดีมาก
แบบว่าฉันต้องหันหลังมองอีกรอบหนึ่งทันที

แต่สองคนนี้เก๊กเก่งมากนะวันนั้นเจอนิ่งทั้งคู่
เพราะว่า เขาดูหน้าตา ดีแล้วเขานั่งอยู่ใกล้ๆฉันนะนิ่งนิ่งไม่มีใครพูด
ฉันยังไม่ได้ไม่ไม่กล้ามองนานมากเพราะว่าเกรงใจเขา อืม

อยากอวยพร ฉันจะไม่อวยพรใครนอกจากลูกสาวฉันเท่านั้น

จริงจริงห้ามอวยพร ไม่อวยพร

ชายไม่พอพอวันไหนที่แกเลิกกันมันเอาของแกไปหมดไม่เหลืออะไรเลยเนี่ยเขาเรียกว่าหมดตูดอะเข้าใจคำนี้ไหม ว่าวไปก่อนลูก งั้นก็เป็นไงค่ะงั้นว่าวไปก่อนไหม อ๋อที่ใส่ว่าวมาเพื่อเหตุผลนี้เหรอคะคุณ เออครอบครัวยังไม่
มีว่าวไปก่อนลูกว้าวไป ก่อน โถ เออเห็นไหม เห็นไหม คุณนายมะพอเราบอกคู่ชีวิตเอาจริงๆมันก็ดีไหมมันก็ดีสำหรับคนโลกสวยแต่อย่างพวกเราโลกไม่สวยไง ไม่เราจะเอาเอาชายกับหญิง นะเราพูดกันตรงๆนะอือหือ

นี่เราไม่ได้หมายถึงว่าต้องการให้คนเลิกลา
เราอยากให้คนมีความสุขอยู่กันแบบว่าชั่วลูกชั่วหลาน
แต่ว่ามันก็ยังหนีไม่พ้นกับสิ่งแบบนี้
อย่างชายหญิงเวลาเลิกลาปัญหาอีลุงตุงนังกันขนาดไหน
ไหนจะเรื่องของทรัพย์สินที่จะต้องมาแบ่งแยก
แล้วก็มีลูกเต้าเอาลูกเต้าก็พินาศสันตโลจะอยู่อะไรยังไง

พวกพรบกับผู้ชายผู้ชายแต่งกันเอง
เอาลูกมาเลี้ยงเอามาเลี้ยงใบต่าง

พอเวลามันเลิกแล้วมันจะอยู่กับพ่อหรือกับพ่อคนไหน

ไม่แต่เขาก็มีคู่ที่เขารักกันคุณไอ้ม้า
มันเหมือนกันหมดเลย เขามีคู่ที่สร้างตัวอะไรขึ้นมาอย่างนี้มันเหมาะ
คู่ที่เขาสร้างตัวกันมาเหมาะเนี่ยนะ
ชายจริงหญิงแท้เนี่ย ร้อยคน จะมีสักหนึ่ง
แล้วนี่ชายกับ ชาย อะ ไม่ จะมีสัก หนึ่ง คืออะไรแม่
จะมีที่อยู่รอดเนี่ยได้เนี่ยแค่แค่หนึ่ง
ก็เป็นไปได้เหมือนกันเหมือนไหมถ้าผู้ชายผู้ชายก็มีโอกาส ไม่ว่าหญิงหรือชาย ก็มีแค่หนึ่งอะ

อย่าลืมว่าสังคมในยุคปัจจุบันนี้

เรื่องอื่นกันดีกว่า พูด อย่างนี้ ถามพี่เมย์ก่อนมีเลิกหรือยังคะ เลิกไหนคะ เลิก เมื่อไหร่เออก็ไม่ได้ถามแล้ว

แม่จะไปใช่ไหม ก็ต้องไปกันหมดอยู่แล้วล่ะ

เชื่อว่าคนหลายคนก็ดีใจกับน้อง
เห็นนั่งกันมาตรงนี้หกปีเนาะ

จันทร์ที่สิบสามนี่ครบรอบเจ็ดปีเข้าสู่ปีที่เจ็ด

อยู่ๆนางมีแฟนไม่ยอมบอกกัน

ไม่ใช่เราก็ต้องมั่นใจแล้วชัวร์ก่อนไง
นี่นะแม่มีไปสองแล้วนะเรานี่นะ
แม่มีไปสองว่ะแองจี้ โอ้ย

วันนี้คนติดตามสถานการณ์มาก

ข่าวน้องชมพู่วันนี้เข้าสู่วันที่

วันนี้ข่าวค่อนข้างจะแรงขึ้น

มีทั้งกระแสข่าวของพี่สาวชมพู่
กระแสข่าวของพี่สาวชมพู่มายังไง

ตัวเองไม่ได้หลับหรอก สดิ้ง สดิ้ง สดิ้ง น้อง สดิ้งเนี่ยไม่ได้หลับหรอก แต่ต้องโกหกนักข่าวว่าหลับมันก็เลยเป็นปม ใช่ สดิ้ง เมื่อกี้มา สะอื้น เฉยเลย สดิ้งสดิ้ง เออ ฉันมาสะอื้นฉัน ตกใจสะ สดิ้ง
ปริศนาขึ้นมาว่าเฮ้ยเริ่มตอนแรกมีพ่อแม่ มีลุงพลถูก ต้องไหมฮะที่เป็นผู้สงสัยต้องต้องสงสัยกัน อืมค่ะ
อยู่ดีสดิ้งเข้ามาเป็นอีกหนึ่งตัวละคร
วันนี้เอ้าเท่านั้นไม่พอ

ตั้งแต่ไทยรัฐนิวโชว์ของเรานำเสนอไปปุ๊บ
ตัวละครที่น่าสงสัยอีกหนึ่งคน

พ่อกลายเป็นจุดตั้งสงสัยวันนี้คือมันแบ่งเป็นสองฝักสองฝ่าย
แต่ขนาดเดียวกันคนก็บอกเฮ้ยลุงพลเนี่ย

หลังเนี่ยเห็นลุงพลเนี่ยรักรักลูกสาว
จนแบบว่าแม่ก็พยายามจะพูดเหมือนรักเกินไป
ตัวเองเนี่ยบางทีจะต้องดึงลูกสาวออกมาด้วยซ้ำไป
เพราะ สนิทสนมกันเกินไป ซึ่งจริงๆมัน มันเกิดจากที่ลุงพลน่ะพูดขึ้นมาก่อนในเรื่องของแบบที่แบบ
ทำไมแม่ไปเผาเสื้อหรือเปล่า

พอโยนไปที่คุณแม่ปุ๊บคุณแม่ก็รู้สึกแบบว่าเอ้ย
ก็เพราะว่าลุงพลมาสนิทกับลูกสาวฉัน
ฉันเลยพยายามจะดึงขึ้นมาลุงพลก็เลยไม่พอใจหรือเปล่า

ในที่สุดก่อนเข้ารายการของเรา
ประเด็นไปไกลกว่านั้นอีกฮะ นะ
ประเด็นอันนี้คือประเด็นที่เกิดขึ้นนะฮะ
ประเด็นที่คนพูดถึงไม่ใช่เรื่องจริงนะฮะ

กลายเป็นว่าน้องตายเพราะว่าทำหนูนาตายว่ะ
นี่ อืม

ค่ะมันสนุกกว่าละครไหมล่ะ
ก็พี่พูดแล้วว่ามันสนุกกว่าละคร
อยู่ดีเด็กชมพู่

อันนี้คือข่าวที่คนพูดถึงก่อนเข้ารายการ

ปรากฏว่าพ่อซื้อหนูนามาคู่นึง

ชมพู่ไปเล่นกับหนูนาจนตาย

เขาว่าแต่ยังไม่มีการยืนยันอะไรทั้งสิ้น

ตำรวจออกมาค่อนข้างจะชัดเจน
เดี๋ยวทั้งหมดทั้งมวลคุณดูไทยรัฐนิวโชว์วันนี้
เขาจะไล่เป็น step by step เลย
ว่าข่าวลือทั้งเกิดตั้งแต่เกิดขึ้นมา
ว่าเฮ้ยความน่าสงสัยความน่าจะเป็น
วันนี้ครบหกสิบวันจริงฮะ

อืมที่บ้านเขาเลี้ยงอยู่ข้างหลังไง
เขาบอกว่าเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หนูนาเข้ามาอีกนะเธออืม

เด็กไปเล่นพ่อพันหมูหนูเออพ่อพันแม่พันหนูนะ

พ่อก็เลยอัน นี้เขาว่าบันดาลโทษะโกรธเหรอ

เพราะว่าตามตาม สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ อ่า

ตัวพี่สาวที่ชื่อน้องสดิ้งถูกไหมคะ
สดิ้งเนี่ยถูกคุณแม่บอกว่า
เฮ้ยบอกนักข่าวนะว่าหลับอยู่
ถูก ไม่ได้หลับ ซึ่งจริงน้องบอกเพื่อนว่า น้องไม่ได้หลับ
แล้วทำไมประเด็นนึงก็คือทำไมคุณแม่ถึงบอกว่า
ให้บอกคนอื่นว่าหลับแสดงว่าคุณแม่รู้หรือเปล่า

เมื่อวานนี้อันนี้จะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้

ฉันแบบหมอปลาถามหมอปลา
ทำไมเธอเชื่อบอกหมอปลาบอกโอ้โห
ฉันบอกป้าป้าอย่าเพิ่งสัมผัสวิญญาณนะ
เพราะช่วงนี้สัมผัสวิญญาณโดนด่าเยอะนึกออกไหมฮะ

ปาก็บอกอะก็ปาก็พูดอีกว่าสัมผัสวิญญาณนั่นแหละ
ถ้าสมมุติเมื่อวานหมอปลาพูดคำนึงว่าสัมผัสคือ
น้องไม่ได้ตายบนภูเขาแน่นอน
อันนี้คือสิ่งที่หมอปลาบอกว่าสิ่งที่เขาสัมผัสรู้สึกได้
แต่ใช้เป็นหลักฐานอะไรไม่ได้ทั้งสิ้น

เขาบอกว่าน้องน่าจะเสียชีวิตจาก

แล้วมีคนแบกศพขึ้นไปข้างบน

เขาบอกว่าบริเวณที่ศพเจอศพอะ
บริเวณแถวนั้นเนี่ยก็หาหลักฐานอะไรไม่ได้เลย
นะเพราะมันไม่มีอะไรที่บ่งบอกมากมาย
แต่แรกที่การสืบคดีกันมาคุณดูดีนะ
บอกว่ามีคนเนี่ยจุงมือน้องชมพู่คือเดินขึ้นเขา

ไม่ขึ้นอะ แล้วพี่หนุ่มได้สัมภาษณ์ทุกคนหรือยังไงเห็นพี่หนุ่มบอกว่าไปสัมภาษณ์ทุกคน
หนุ่มเดินขึ้นเขาจริงเหรอเธอทุกคนเดินขึ้นเขากันหมดเลยแม่ นั่นแหละ รุ่น
ดูสิ ปรากฏทั้งหมดทั้งมวลวันนี้ข่าวมันเยอะถ้าสมมุติจะจะนั่ง
เพราะเดี๋ยวสรุปไปสรุปมาเวลาเราจะไม่พอ

เยอะไปจนถึงว่ายิ่งขุดลึกเนี่ยหลายคนจับจ้องเนี่ย
แล้วก็ติดใจผู้ที่อยู่กับน้องชมพู่เป็นคนสุดท้าย
ในวันเกิดเหตุเราย้อนกลับไปวันที่เท่าไหร่
พฤษภาคมคนที่อยู่กับน้องชมพู่คนสุดท้ายในวันเกิดเหตุคือสดิ้ง
เขาก็บอกเลยจากสดิ้งสดิ้งคือพี่สาวของชมพู่
ที่ให้ข้อมูลว่าตัวเองเนี่ยหลับไปช่วงเกือบเก้าโมง
เหตุการณ์เขาบอกมันน่าจะเกิดประมาณเก้าโมงถึงสิบโมง

สดิ้งบอกตัวเองเนี่ยเผลอหลับไปในช่วงเกือบเก้าโมง
ในขณะเดียวกันซึ่งคนสงสัยว่า

เพราะว่าจริงเขานอนตั้งแต่สามทุ่ม
แล้วเขาตื่นหกโมงเช้าเก้าโมงไม่น่าหลับ

ล่าสุดเนี่ยนักข่าวเขาก็ลงพื้นที่นะฮะ
มุกดาหารได้พูดคุยกับหนึ่งในแก๊งจำปาใหญ่
ซึ่งเล่นทำไมเขาเรียกว่าแก๊งจะปลาใหญ่เพราะอะไร

เขาบอกว่าตอนที่ตนเนี่ยตนเองเนี่ย
เล่นที่ต้นจำปาประมาณสักหกคน
ตนก็ไม่ได้เห็นคนร้ายแต่อย่างใด
เขาบอกเขาไม่ได้เห็นคนร้ายแต่อย่างใดนะ

กระทั่งน้องสดิ้งเนี่ยมาสอบถามพวกตนว่า

วันนั้นตนคิดว่าน้องน้องสดิ้งเนี่ย

สดิ้งเป็นคนเดินมาหาเพื่อนเขาเรียกว่าแก๊งแก๊ง
แก๊งต้นจำปาน่ารักนะฮะ

สดิ้งไม่ได้หลับ สดิ้งไม่ได้หลับ อืม

มาตลอดระยะเวลาหกสิบวัน
นะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย

หันหลังให้น้องชมพู่หยุดและขอยืนยันว่า

แล้วก็รถลุงพลแต่อย่างใดอันนี้เด็กเขาว่าอย่างนั้นกัน
เด็กแก๊งจำปาเริ่มมี หลักฐานเด็ดตรงนี้นะครับ
เขาก็บอกเลยว่ามีหลายคนก็เริ่ม พุ่งเป้าไปที่
เริ่มมาวันนี้วันนี้ กระแสเป็น แม่ ตอนแรกเป็นคุณแม่ก่อนไหมอืม ใช่
เมื่อวานเนี่ยกระแสพูดตรงนะแต่วันนี้กระแสแม่ลดลงว่ะ

ซึ่งจริงพ่อเนี่ยคนไม่ค่อยได้พูดถึงตั้งแต่แรกนะไม่ค่อยได้ยินนะ
ส่วนใหญ่จะเป็นลุงพลเยอะคุณแม่แล้วก็คนอื่น
แต่พ่อเนี่ยแบบเงียบมากแทบจะไม่ได้มีแบบบทบาทในการพูดถึงมาให้เราได้ยินเลย
ถูกในขณะเดียวกันตอนนี้มันก็มีการลือนะฮะ
ขออนุญาตอันนี้คือที่เขามาสัมภาษณ์กับคุณจอมขวัญถูกต้องไหมฮะ

เราขออนุญาตยกบทความของเพจบิ๊กเรียนนะฮะ
บิ๊กเกรียนเนี่ยเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่
ซึ่งมีข้อความมีข่าวโคมลอยมาเล่า
บอกรอการยืนยันตำรวจคึกคัก

มันก็เลยมีการสืบลงไปอีกว่า

หนูนาอะไรฉันไม่เข้าใจคู่ละเป็นหมื่น
หลังบ้านเขามันจะมีท่อไอ้ที่เป็นท่อปูนอันนั้น

ใช่ เขาเลี้ยงอยู่ แล้ว คือเขาใช่ไหมเขาทำฟาร์ม หนูนาใช่ไหม
หลังบ้านคือหมายถึงว่าบ้านเขาจะมีสองชั้น
ใช่ป่ะคะแล้วด้านหลังอะเขาจะมีเหมือนเป็นท่อปูนใหญ่ใหญ่อะ

ในนั้นเขาก็จะเลี้ยงหนูเลี้ยงอะไรของเขาไว้

เขาบอกว่าเนี่ยตอนนี้เมื่อเพจบิ๊กเรียนนะฮะ
ขออนุญาตอ่านถ้าผิดเนี่ยเพจบิ๊กเรียนเนี่ยนะครับ
เขาก็บอกว่าผู้ก่อเหตุเกิดความโมโหพลั้งมือ
จนน้องชมพู่แน่นิ่งไป
คือไปทำหนูนาคู่ละหมื่นเนี่ยตายปุ๊บนะฮะ
ผู้ก่อเหตุเนี่ยเกิดความโมโหพลั้งมือ

ก่อนจะเคลื่อนย้ายแล้วก็อำพลางศพ
ฟังดีนะฮะ ไปอำพางศพ
ก็เลยพยายามจะทำเป็นแบบว่าศพโดนข่มขืน
แต่ปรากฏว่าสถาบันนิติเวศเนี่ย
เช็คมาแล้วน้องไม่ได้โดนข่มขืนอะไรทั้งสิ้น
แต่ถ้าสมมุติว่าตั้งแต่แรกถ้าเขาแบบโดนทำร้าย

แต่ว่าไม่รู้ว่ามันเป็นบาดแผลจากการทำร้ายร่างกายหรือเปล่าอะไรอย่างนี้

บอกว่ารายงานข่าวแจ้งว่าชุดคลี่คลายคดีเนี่ย
หลักฐานสำคัญนะฮะจากผลตรวจออกมาบ้างแล้ว
บางส่วนส่วนใครคือคนฆ่าน้องชมพู่
น่าจะไม่เกินการคาดเดา
ล่าสุดตำรวจใหญ่ลงพื้นที่กันอย่างคึกคัก
น่าจะมีข่าวดีเร็วนี้
อันนี้คือล่าสุดเดี๋ยวเราไปดูความพร้อมนะฮะ
ล่าสุดเจ้าหน้าที่เขาว่ายังไงรถเมย์จ๋า
เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่พบ ดี เอ็น เอ คนร้ายแล้วนะคะบนตัว
น้องชมพู่แล้วตอนนี้ก็ขอสรุปสำนวนคดีอีกสักครั้งหนึ่ง

เราไปดูว่าผู้ที่เขาบอกว่าเอ่อ
ตำรวจใหญ่วันนี้มีรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงเลยนะครับ
เปิดเผยถึงความคืบหน้ากรณีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ว่า
ทางชุดสืบสวนเนี่ยได้ลงพื้นที่ทำงานต่อเนื่องตลอดสองเดือนที่ผ่านมาถึงแม้จะ

แล้วก็แนวทางการสืบสวนอย่างแน่นอน
ส่วนกรณีที่เด็กหญิงบอกเล่ากับสื่อ
เป็นสิทธิ์ของเด็กที่สามารถกระทำได้
สำหรับพยานหลักฐานที่มีในขณะนี้ยังไม่สามารถอันนี้คุณฟังดีว่า
ยังไม่สามารถออกหมายจับใครได้เลย หรือวันนี้ทางตำรวจจะระบุว่า
พ่อแม่หรือเปล่าลุงพลหรือเปล่าพี่สาวหรือเปล่าไหม
หรือแบบว่าบางคนมีการไปดูอันนี้กันแบบดูกันตรง
บางคนมีการไปดูเฟซบุ๊คเก่าเก่าของสดิ้ง อืม
สดิ้งมีการแบบว่าพูดเหมือนเกลียดน้องด้วยซ้ำไป อืม อืม

ซึ่งอันนั้นก็อาจจะเป็นหลักฐานแต่วันนี้นะตอนนี้
ตำรวจเขาบอกเขายังไม่สามารถระบุตัวผู้ต้องสงสัยได้
ว่าสังคมเนี่ยมีการสงสัยทั้งพ่อทั้งแม่ลุงหรือแบบใครก็แล้วแต่ในครอบครัวของน้องชมพู่
ตำรวจต้องรวบรวมพยานหลักฐานตามข้อเท็จจริงไม่ได้ทำงานตามกระแสสังคม
ยอมรับว่าคดีนี้มีความคืบหน้าร้อยละแปดสิบ
แต่หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยเอาตรงนะฮะมันมีน้อยมาก
มันมีน้อยมากจริงจริงนะตำรวจได้เรียกสอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องไปแล้วเนี่ย
เก้าร้อยปากนะ เก้าร้อยปากตอนเนี้ย
พยานที่อยู่ในหมู่บ้านทั้งหมดเก้าร้อยปากและอีก สองสาม วัน
ตอนนี้จะต้องรออะไรฮะจะต้องรอผลการตรวจนิติวิทยาศาสตร์

ดีเอนเอวันนี้ได้มาบางส่วนแล้วในอีกสองสามวันจะได้ดีเอ็นเอส่วนใหญ่ออกมาด้วย
วัตถุพยานต่างจากหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ซึ่งเชื่อว่าอาจจะเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญในการคลี่คลายคดี
ขณะเดียวกันวันนี้คนตัดภาพไปที่แม่ของน้องชมพู่ออกมาเผยถึงคดีน้องชมพู่ว่า
ตำรวจได้ทำงานอย่างเต็มที่คดีคืบหน้าไปแล้วแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ส่วนที่มองว่าพ่อแม่มีส่วนรู้เห็นในการเสียชีวิต
ระบุว่าทุกคนมีสิทธิ์คิดแล้วแต่คนจะมอง
แต่อยากให้เห็นใจคนเป็นแม่นอกจากลูกตายแล้ว
ยังต้องมาตอบคำวิพากษ์วิจารณ์จากสังคมอีกส่วนกรณีน้องสดิ้ง
มีคนบอกว่าวันเกิดเหตุไม่ได้หลับตามข้อมูลนั้นแม่ยอมรับว่าให้น้องโกหกว่าหลับ
หนักแม่ยอมรับว่าให้น้องโกหกว่าหลับเพราะอะไร
ฟังเหตุผลเขามันค่อนข้างจะ balance กัน
เพราะเขาความห่วงความปลอดภัยของลูก อืม
หมายถึงว่าถ้าอย่างนั้นจะมีสื่อมวลชนอะไรไปยุ่งกับลูกสาวเขา
อันนี้ก็ฟังขึ้นนะเมย์เขาแต่แต่แต่
แต่เหตุผลเขาคือ ทุกคนเนี่ยจะเป็นห่วงความปลอดภัยของลูก
สดิ้งนะฮะรักน้องดูแลน้องดีนะครับเขาว่าอย่างนั้น
แล้วก็ตำรวจมุกดาหารก็จะมีการนัด
วันนี้อีกสิ่งหนึ่งที่คนฮือฮากันมากคืออะไรรู้ไหมฮะแองจี้
เรื่องของ มีคนเอารูปลุงพลมาแชร์สมัยหนุ่ม
หล่อมากเลย นี่เป็นลุงพลสมัยหนุ่มๆมีคนเอารูปมาแชร์กันนี่นี่นะฮะนี่นะ
แม่กลายเป็นซุปเปอร์สตาร์ไปเลยจริง ๆนะฮะ จริง ตอนนี้ก็ยังดูดีนะ
เดี๋ยวคุณดูที่ไทยรัฐนิวโชว์จะมีการไล่เลียงทุกอย่าง
เลยเหมือนวันนี้ทุกอย่างแบบข้อมูลแบบเยอะมาก

ก็ดูสิยี่สิบห้านาทีผ่านไปชมพู่อย่างเดียว
วันนี้นี่เมื่อกี้เราเล่าแบบแตะนะยังไม่ได้ละเอียดนะ
ถ้าลงรายละเอียดมีตัวละครอีกเยอะมาก

เขาก็ยังไม่ได้ตอบออก มาว่าจริงหรือไม่จริงไม่รู้ มันเกิดจากเพจ
ด่วนเนี่ยพลั้งมือทำหนูนาตาย

นึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ปมอำพางน้องชมพู่ทำหนูนาคู่ละหมื่นตายผู้ก่อเหตุพลั้งมือ
ปรากฏคนก็เลยมาเทเมื่อวานนี้คนสงสัยแม่
เมื่อวานต้องยอมรับอะเมื่อวานคนสงสัยแม่
เกรียนมาลงช่วงบ่าย ช่วงบ่ายที่ผ่านมา
ปรากฏว่าวันนี้คนก็เลยไปให้กระแส กับคุณ พ่อมากขึ้น กับคุณ พ่อ อืมอืม
คือสามวันสี่วันที่ผ่านมาเริ่มจากลุงพลนั่นแหละ
พอลุงพลเสร็จมาที่คุณแม่เพราะว่าทัวร์ไปลงคุณแม่
พอทัวร์ลงคุณแม่เสร็จปุ๊บเมื่อวานนี้คนก็ตามเรื่องของคุณแม่
ทำไมคุณแม่ต้องปิดบ้างไม่ให้บอกความจริงนู่นนี่นั่นไป
มาวันนี้เปลี่ยนมาอีกคนนึงแล้ว ลูกเห็นไหม
ล่ะลูกสาวอะเริ่มวันนี้พิรุษมันมาเยอะฮะ
พิรุษมันมาเยอะตอนแรกลุงพลเต็มแต่ทุกคนพยายามบอกว่า

ลุงพลเป็นคนที่แบบว่ารักชมพู่เป็นคนที่ดูแลชมพู่
วัดพระแก้วโอ้จริงเขามากรุงเทพเลยนะ
แล้วก็นักข่าวบอกว่าบางคนรออยู่ที่นู่น
ที่บ้านเขากลับจากนี่ไปปุ๊บไปถึงบ้านแม่ก็เหนื่อยแล้ว

พระธาตุพนมก็พอแล้วฮะพระธาตุพนมเอาจริงก็ศักดิ์สิทธิ์แล้วล่ะ

เอาจริงวันนี้คือจะมาก็มาเถอะ
แต่วันนี้ด้วยหลักฐานมันเริ่มใกล้เข้ามาแล้ว

แต่มันคราวนี้ เก้าร้อยปากเหรอคุณแม่

ทั้งหมู่บ้านแล้ว อืม ทั้งหมู่บ้านอะ ก็
เขาถึงบอกว่าคดีนี้มันแปลก
คนเดียวที่ไม่ไม่ได้เป็นผู้ต้องสงสัยคือใครรู้ไหม
ชมพู่เพราะชมพู่ตายไปแล้ว
นอกนั้นคนในหมู่บ้านทั้งหมู่บ้าน

พ่อแม่ก็เป็นผู้ต้องสงสัย
วันนี้สดิ้งพี่สาวก็เป็นผู้ต้องสงสัย
เมื่อวานนี้เห็นไหมอาโพสต์เฟซบุ๊คแบบรัว
ก็เป็นผู้ต้องสงสัยลุงพลก็เป็นผู้ต้องสงสัย
ป้านู่นป้าเป็นผู้ต้องสงสัยหมด
รอดูมันคงอีกไม่ไกลแล้วแหละเดี๋ยวเราน่าจะได้
กลับมาถามนิดนึงว่าแล้วทำไมคุณหนุ่มเดินไม่เดินไม่ถึง
คุณหนุ่มเหนื่อยแล้วเธอ หนุ่มไม่ขึ้นแล้วหรอ เหนื่อยสิพี่หนุ่มไม่

ไม่เคยจะไปไหนหรอกลำบากแบบนั้น

เธอคิดดูถ้าเด็กชมพู่เดินขึ้นเขา
ขนาดกัญชัยวันนี้ยังแฮกอะ
เขาบอกเดินจริงจริงอะชั่วโมงครึ่งนะ อืม
ขึ้นเนี่ย ต้องถามพวกนักข่าวไทยรัฐอะ

อารมณ์เสียไหม ฟึดฟัดเนอะ

เออเอาจริง

มันจะเดินขึ้นไปบนภูเขาได้ยังไง

พี่ถ้าสมมุติว่าเอ๊ะถ้าสมมุติน้องเสียชีวิตจากข้างล่างสมมุติ
แล้วมีคนแบบว่าพาศพน้องขึ้นไปไว้ข้างบน
ก็ต้องใช้เวลาหนักมากเหมือนกันในการเดินขึ้นไปเหมือนกันนะพี่

ไม่ได้หนักแต่ว่าถ้าเดินด้วยแล้วไปด้วยอะ

ถ้าชาวบ้านเขาเดินทุกวันเขาไม่รู้สึกว่าไกล

ไว้ด้วยนะ เด็กไม่ได้บักเด็กไม่ได้หนัก

แต่เขาก็บอกว่ามันก็ที่หาเสื้อตัววันตายอะ
ก็เผาไป แล้วล่ะ เสื้ออาจจะไม่ได้เอาขึ้นไปด้วย โอ้ หากันใหญ่เลย

อาจจะคือความจริงเนี่ย
อันนี้คิดเองนะสมการคิดเอง
เด็กตายที่พื้นดินปุ๊บ

อำพางก่อนว่าเด็กโดนข่มขืน

ถอดอะไรหมดแล้วก็เหลือแต่กางเกงใช่ไหม
ก็ค่อยถือศพไปทิ้งไว้ข้างบน
ไม่แต่คุณแม่ต้องคิดลึกซับซ้อนขนาดนั้นเลยเหรอ?

สมมุติถ้าเกิดยิ่งไปทำให้แบบอะ
ร่างของน้องดูเหมือนมีการถูกข่มขืน

มันต้องมายังไงตำรวจต้องมาอยู่แล้ว

ถ้าสมมุติอยู่ดีๆเราไปตีเด็กตายอย่างเงี้ย อืม

พฤติกรรมของมนุษย์มันจะต้องรีบหาอะไรกบเกลื่อน อะ ใช่

ถูกป่ะสมมุติเรื่องหนูนาเป็นจริงขึ้นมา
สมมุติเรื่องอีหนูนาคู่ละหมื่นเป็นจริงขึ้นมา
อยู่ดีดีลูกไปเล่นไปบีบคอหนูนาจนตายอย่างเงี้อืม

สมมุติโอ้โหเงินหมื่นนึงกูกว่าจะหามาได้

เวลาโกรธอะ แต่หนูคู่ละหมื่นก็แพงไปหรือเปล่าแม่ ไม่รู้ แม่พันธุ์จริงๆก็อาจจะเป็นไปได้บางอย่าง พันนะแม่
แต่เราก็ไม่รู้ไงเพราะเราก็ไม่เคยเพาะหนู
สำหรับคนที่เขาทำอาชีพเขาอาจจะรู้สึกว่าหมื่นหนึ่งสำหรับเขามันเยอะมากนะ

ถ้าสมมุติอย่างที่ว่าไปเกิดอย่างนั้นจริงๆก็ไม่รู้ว่ายังไงเพราะว่ามัน
มีช่วงเวลาที่แบบคุณแม่หายไปแล้วมีคนโทรศัพท์ไปหาแล้วคุณแม่ไม่ได้รับโทรศัพท์อีก
มันก็กลายเป็นประเด็นอีกว่าเอาแล้วช่วงเวลาที่หายไปคือยังไง
มารับโทรศัพท์อีกทีประมาณตีสี่ตีห้าอะไรอย่างนี้
ว่าพ่อคนนี้ใช่พ่อแท้ของชมพู่ด้วยหรือเปล่านะ

วันนี้เออวันนี้ฉันนั่งก่อนเข้ารายการ
เมย์ไม่ต้องหรอกฉันรู้แล้วทำไมคนถึงติด
แค่นั่งอ่านคอมเมนต์อะโอ ยิ่งกว่า นิยายน้อง อืม้ เพราะมีคนคิดเนาะอืม
เพราะว่าจริงเนี่ยคือน้องสดิ้งเนี่ยก็คือเป็นลูกของ
ของสองคนนี้แหละแต่ทีนี้เนี่ยมีช่วงหนึ่งที่เขาแยกทางกันไปแล้วคือเขา กลับมาใหม่ถูกต้องไหมล่ะอืม
คนก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าไม่ใช่ลูกจริง หรือเปล่าหรือเปล่า ไม่ใช่ลูกจริงๆ วันนี้มีคำถามบอกอ้าว
ช่วงที่พ่อแม่คู่นี้เขาแยกทางกันไปเออถ้านับปีแล้ว
นึกออกป่ะนับปีแล้วอ้าวชมพู่มันเข้ามาช่วงไหนอะไรอย่างเงี้ยแบบ
แต่อันนั้นคือเด็กเสียชีวิตไปแล้วเราก็ไม่อยากจะพูดถึงตรงนั้นถูกต้องไหมล่ะ
แต่เขาบอกว่าบางทีมีคำถามอีกว่าใช่พ่อแท้ของชมพู่หรือเปล่า
นั่งอ่านคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยก็จะเห็นกันอยู่ว่ามีคนพูดถึงกันเยอะพอสมควร
แต่ก็อย่างตำรวจว่าอีกสองสามวันก็น่าจะเห็นความชัดเจนมากขึ้น
จะได้ดีเอ็นเอเพิ่มขึ้นแต่เขาบอกว่าช่วงนี้วันนี้ก็ได้ดีเอ็นเอมาบ้างบางส่วนแล้วนะ
แต่ไม่รู้ว่าอันนี้คือ ดี เอ็น เอ จากศพน้องชมพู่ถูกต้องไหม

ใช่แต่จริงจะบอกความลับไม่มีในโลกจริง
บางทีวันหนึ่งถ้ามันเก็บความลับอะไรเอาไว้บางครั้งสุดท้ายมันก็คงมีการหลุด
หรือว่ามันพูดอะไรกันไปอาจจะต้องใช้เวลานิดนึง
เรื่องราวที่จะทำให้เกิดการเปิดเผยขึ้นมา
อะ มาอีกเรื่องหนึ่งแบบเร็วๆนะคุณผู้ชมค่ะมีการแชร์ว่อนเลยเรื่องของหวยลอตเตอรี่น่ะ
งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมนะคะถูกขายก่อนกำหนด

สลากก็เลยออกมาแจงบอกว่าต้องสั่งเอาผิดด่วนเลย
พร้อมข้อความระบุบอกว่าได้ซื้อลอตเตอรี่ร้านเดียวกัน
หน้าธนาคารกรุงไทยจังหวัดพยาวเมื่อวันที่เก้ากรกฎาคม
เลขตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งมีหลายเลขอยู่นะคะ ห้าเจ็ดหกหกห้าเก้า ของน้า แล้วก็เลข สามแปด
ทำไมมีวางขายงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมได้แล้ว
เพราะว่าเนี่ยยังไม่ถึงวันที่สิบหกงวดกลางเดือนเลยถูกไหมคะ
ก็เลยมีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเลย
ล่าสุดวันนี้ค่ะพันตำรวจเอกบุญส่งจันทรีศรีก็เป็นผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลออกมาเปิดเผยบอกว่า
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ได้ตรวจสอบเบื้องต้นแล้วนะคะ
พบว่าสลากดังกล่าวเป็นสลากงวดวันที่หนึ่งสิงหาฉบับจริงด้วย
แต่เป็นสลากในส่วนของผู้ที่ทำรายการจองสลากผ่านโครงการซื้อจองสลากล่วงหน้า
ซึ่งเจ้าหน้าที่ปรายศนีย์ปงจังหวัดพยาวเนี่ยก็ทำการจ่ายสลากผิดพลาดนั่นแหละนะคะ
เนื่องจากว่าสลากงวดดังกล่าวเนี่ยต้องจ่ายให้กับผู้สั่งจองในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม
ซึ่งทางสำนักงานเองก็จะดำเนินการตามมาตรการที่กำหนดไว้กับไปรษณีย์ปงแล้วก็ผู้รับสลากรายนี้
จากการทำผิดเงื่อนไขที่กำหนดไว้ของสำนักงาน ในการรับสลากไปจำหน่ายแล้วก็ต้องขออภัยในความผิดพลาดที่เกิดขึ้นด้วย
รวมไปทั้งจะกำชับให้ทุกส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยดำเนินการตามมาตราการจำหน่ายสลากที่กำหนดไว้อย่างเคร่งครัดค่ะ
เพื่อป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นอีกในอนาคตด้วยนั่นเองนะคะ อืมนั่นแหละ อันนี้ก็คือจริงๆสลากที่เขาซื้อไปแล้วก็คือสามารถอืม นะ
เก็บเอาไว้ ตรวจรางวัลในงวดวันที่หนึ่งสิงหาได้ไม่มีปัญหา
เพราะว่าเป็นสลากที่ถูกต้องแต่ถ้าเกิดว่า
ผู้ซื้อเกิดความไม่สบายใจเพราะว่าอยู่ดีฉันซื้อมาแล้ว
มันกลายเป็นกรณีขึ้นมาในโลกโซเชียลแบบนี้เนี่ย
ก็นำสลากไปคืนได้นะคะเขาก็รับเงินคืนได้
คุณม้าอีกสักหน่อยไหมคะจะเอาก่อนเลยไหมพักก่อนเนาะ นะคะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมีพบโรคใหม่นะฮะเป็นโรคปอดบวม
แต่มันก็คล้ายไหมกับโควิด
เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะสักครู่

ออร่าแบบเบลล่า เดี๋ยวฉันโทรหากัน

ดาหารอยู่อีกเหรอ เหรอให้คุณนายม้าอ่านไปก่อนค่ะ อยู่อยู่แม่อยู่อยู่

โอเคเอามาเตือนกันนะคะเกี่ยวกับโรคใหม่นะคะ
ปอดบวมปริศนาในคาซัคสถาน
นะฮะซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็น
มีความเสี่ยงในการตายสูงมากเลยทีเดียวนะคะ

ก็มีรายงานอ้างประกาศของสถานเอกอัครราชทูตนะคะ
จีนในประเทศคาซักสถานเนี่ยนะคะ
เตือนประชาชนในคาซักสถานเนี่ย
ให้ระวังโรคปอดบวมที่ยังไม่รู้ที่มา
ระบุว่าเป็นโรคที่มีอัตราการเสียชีวิตสูง

ด้านสถานเอกอัครราชทูตจีนในคาซัคสถานนี้นะคะ
ก็เปิดเผยว่าโรคปอดบวมเนี่ยนะคะ
ที่ไม่ทราบที่มาดังกล่าวนี้
ส่งผลให้กับมีผู้เสียชีวิตในคาซัคสถานเนี่ยแล้ว
รายในช่วงหกเดือนแรกของปี
แล้วก็ในจำนวนนี้เป็นผู้เสียชีวิตอีกหกร้อยยี่สิบแปดราย
ในเดือนมิถุนายนเพียงเดือนเดียวเท่านั้นนะ

แล้วก็มีชาวจีนอยู่ในจำนวนนั้นด้วย
ซึ่งรายงานระบุว่านะคะหน่วยงานสาธารณสุขของประเทศคาซัคสถานเนี่ย
กำลังศึกษาไวรัสที่อาจจะทำให้เกิดโรคปอดบวมดังกล่าว

แล้วก็ยังมีนะคะข้อบ่งชี้ว่าโรคนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับโควิด สิบเก้า หรือไม่
ขณะที่ล่าสุดเนี่ยนะคะนับตั้งแต่ช่วงกลางเดือนมิถุนายนเป็นต้นมาเนี่ย
มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น ห้าร้อย รายใน สาม พื้นที่ค่ะ
ทั้งนี้เนี่ยนะคะจากข้อมูลของทางการระบุว่ายอดผู้ป่วยโรคปอดบวมในคาซัคสถานเนี่ยนะคะ
มีมากกว่าตัวเลขในช่วงเวลาเดียวกันของปี สองพันห้าร้อย สองพันสิบเก้า ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ราย
ก็คือ สองจุดสอง เท่าเลยละค่ะ
ขณะที่ยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะสะสมอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าสิบเก้า ราย
แล้วก็เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะคะสองร้อยหกสิบสี่รายตกลงก็ยังไม่รู้
แต่ว่ามันก็เป็นโรคที่เกี่ยวกับปอดด้วยกันทั้งสิ้นนะเนาะ นะฮะแต่ ก็มันก็รุนแรงกว่าค่ะ ซึ่ง
หนักเลย ตอนนี้ จริงๆต้องบอกว่าตัวโควิดเองก็เกี่ยวกับปอด
บางคนลงไปที่ปอดแล้วมี โรคนี้เข้ามาอีกบางทีโอ้โหไปกันใหญ่ เหมือนกันเนาะ ใช่ นั่นน่ะสิ

ซึ่งไม่ได้เป็นผู้มาจากต่างประเทศเพราะว่าเขาก็ยังไม่ได้เปิดประเทศ ค่ะ
แต่ว่ามันก็คือคนที่อยู่ในประเทศตัวเองนั่นแหละ

เขาบอกว่าถึงประมาณสักกุมภามีนา
ของเราเนี่ยสรุปช่วงวันที่หนึ่งสิงหา

ยังไม่รู้ว่าสรุปยังไงกันเนาะ
แต่เอาจริงพวกเราให้ปลอดภัยที่สุดเลยเนี่ย

เป็นศูนย์ติดต่อกันมาสี่สิบกว่าวัน

ที่เราไม่มีการแพร่ระบาดกันในประเทศไทย

อาจจะเปิดสำหรับคนที่จะเข้ามารักษา

เข้ามาทำธุรกิจจะมีหรือเปล่าโอกาสที่จะเปิดแบบ

คือจริงตอนนี้เราก็เราก็เปิดให้กับคนไทยอะ

แต่ว่าต้อง state quarantine เนาะ ใช่
แต่เราจะมีเงินจากนั้นอีกได้มาก

อยู่ในกรุงเทพแต่ถ้าสมมุติไม่เสียคุณ ถ้าไม่เสีย
ถ้าไม่เสียก็มีอยู่ในกรุงเทพมี

นั่นก็จะมีมีมี

ที่อยู่พักในเลิศแล้วก็มีแถวปฐุมอีกที่หนึ่ง

ในกรุงเทพ ใช่ก็มีหลายรูปแบบ

ซึ่งคุณหมอจุ๊บเขาก็ยังอยู่นี่นะ

แต่ก็ต้องตรวจดูว่า

ชัย เธอเปิดกล้องหน่อยสิ
ทำไมเธอไม่เดินขึ้นเขาเราวันนี้ ทำไม

อยู่บนเครื่องบินอยู่บนเครื่องบินพี่หนุ่มจะกลับแล้วเหรอคะ

ไม่จริงๆอะขึ้นได้ แต่ยุงลายมันเยอะมาก อ๋อ พี่หนุ่ม พี่หนุ่มเดินขึ้นไป อ๋อ กลัวยุงลาย

หนูนาตายคู่หนึ่งจริงไหม อะไรนะหนูนาเด็กชมพู่ไปเล่นกับหนูนาจนตายแล้ว

แล้วเป็นยังไงในความคืบหน้าล่าสุดเป็นยังไง
เครื่องกำลังจะขึ้นแล้วคุณเดี๋ยวค่อยคุยกันนะ

คุณผู้ชมต้องมาติดตามของเราพรุ่งนี้
แล้วอัปเดตจากปากพี่หนุ่มเองเอ๊ะวัน นี้วันอะไรอะเฮ้ยไม่
วันนี้พรุ่งนี้หยุดคุณผู้ชมคุณผู้ชมคงอยากรู้
ทำไมพี่หนุ่มทำอย่างนี้กับเราล่ะ
คือพี่หนุ่มนั่งเครื่องอีกสักพักหนึ่งต้องให้พี่หนุ่มโฟนเข้ามาในไทยรัฐนิวโชว์แล้วล่ะค่ะ

สรุปแล้วต่อฮะอีกหนึ่งเรื่อง

สมัยก่อนตอนเราไปเรียนหนังสือเนี่ยทุกคนบางทีเวลาเปิดเทอมใหม่
จะแบบคุณครูจะต้องตรวจเรื่องของผม

บางคนก็อาจจะแบบเฮ้ยโดนแบบก้อนผมอะไรแบบอย่างเงี้ย
หลังยุคหลังมาเขาก็มีการเปลี่ยนกฎอะไรไปเยอะ

คือจะบอกว่ากลายเป็นกรณีถกเถียงแล้วก็เรียกร้องให้โรงเรียนทั่วประเทศ

หลังจากที่กระทรวงศึกษาได้เปลี่ยนระเบียบเกี่ยวกับทรงผมค่ะ
แต่พบว่ายังมีหลายโรงเรียนที่เปิดเทอมแล้วตัดผมนักเรียนจนแหว่ง

มีการแจ้งไปทางสถานศึกษาในสังกัดกำกับดูแลนะคะ
ว่ายกเลิกการใช้บังคับระเบียบสถานศึกษาเดิมเกี่ยวกับทรงผมนักเรียน
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ซึ่งหากสถานศึกษาใดยังใช้ระเบียบเดิม
จะต้องวางระเบียบเกี่ยวกับการไว้ทรงผมนักเรียนขึ้นมาใหม่
ตามประกาศของทางกระทรวงนะคะแล้วก็ต้องได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา
หรือคณะกรรมการบริหารของโรงเรียนเพื่อไม่ให้ขัดหรือว่าแย้งกับระเบียบของทางกระทรวงด้วย
ส่วนภาพการกล้อนผมมันมีภาพออกมานั่นแหละคุณผู้ชมมีการเผยแพร่อยู่ณตอนนี้เลยนะคะ
ก็ยอมรับว่าโรงเรียนเนี่ยทำไม่ถูก
เพราะว่าการจะลงโทษนักเรียนไม่ว่าจะมีการกระทำความผิดใดๆก็ตาม
ว่าด้วยการลงโทษนักเรียนและนักศึกษาพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดมีสี่ข้อ
เขาบอกว่า หนึ่ง ให้ว่ากล่าวตักเตือน

ทำกิจกรรมเพื่อให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
ซึ่งรวมไปถึงการทำโทษนักเรียนในกรณีอื่นด้วย

ได้มีการแชร์ภาพหน้าร้านตัดผมร้านหนึ่ง
ซึ่งมีการขึ้นป้ายข้อความหน้าร้านเลยบอกว่า
ร้านนี้ไม่ตัดผมทรงนักเรียน
ต้านการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลละเมิดกฎกระทรวง
เพราะว่านักเรียนสามารถตัดทรงอื่นได้
เช่นรองทรงตามกฎของทางกระทรวง
ซึ่งนายเกียรติอายุห้าสิบปีนี่เป็นนามสมมุตินะคะ
เป็นเจ้าของร้านตัดผมร้านหนึ่งก็เปิดเผยบอกว่า

ตนเองไม่เห็นด้วยมานานแล้ว

จนกระทั่งกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย
ออกกฎหมายมาให้นักเรียนนั้นสามารถที่จะ
เลือกตัดผมได้เองโดยบริเวณ

ซึ่งนั่นก็คือรองทรงนั่นแหละ
เป็นทรงผมที่ดูแล้วแบบว่าเรียบร้อยมาก
ตนเห็นว่าผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะเลือกตัดผม
คือตัวนักเรียนเองแล้วก็ผู้ปกครอง
ถ้าทั้งสองฝ่ายเห็นว่าจะให้ตัดผมทรงไหนก็ได้

สมัยตอนรถเมย์เรียนก็เหมือนกันตัดผมสั้น

แต่ผู้หญิงก็คือตัดไปแหว่งมันก็ยังไม่ดูตลก

น่ากลัวเนี่ยอย่างนี้ไม่ได้

วันนี้เป็นดาบพระเจ้าตากศิลป์นะครับ
คือทางตำรวจผู้กำกับการกองสืบสวน

พระแสงดาบเนื้อเงินเนี่ยยาวประมาณหนึ่งเมตรเศษเนี่ย
ประดิษฐานไว้บนแท่นวางดาบ
ด้านหน้าพระบรมราชานุสวรี
สมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราชตามเดิม
ภายหลังเนี่ยจากที่ดาบพระแสงดาบเนื้อเงินเนี่ยเล่มดังกล่าวเนี่ย
ถูกคนร้ายเป็นผู้ชายผู้ชายเนี่ยอายุประมาณสามสิบถึงสามสิบห้าปี

ถือออกมาเฉย ขนาดก่อเหตุนะฮะนายนายยังอินอ่อน
อายุหกสิบแปดปีเนี่ยคนนี้เป็นผู้ดูแลศาลพระเจ้าตากศิลป์ครับ
เข้ามาเห็นเหตุการณ์พอดีแต่คนร้ายได้ตะโกนกลับมาบอกว่า
ขอยืมดาบหน่อยนะ ยืมไปทำอะไรไปปราบยาเสพติด อืม
นั่น เดี๋ยวเอามาคืนให้ ไม่ต้องไปโทรบอกตำรวจนะนั่น เดี๋ยวนะ
เขาบอกขอยืมก่อนยืมไปปราบยาเสพติดก่อนเดี๋ยวเอามาคืนนะ

จากนั้นก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
ตำรวจเปิดเผยว่าหลังเกิดเหตุตำรวจก็ได้แกะรอยตามภาพวงจรปิด
พร้อมทั้งสืบสวนโดยการเปิดแฟ้มประวัติคดีค้างเก่าเนี่ย
ทราบเบาะแสรู้ตัวคนร้ายคือนายกัณวุฒิจันอาหาร
อายุยี่สิบเอ็ดปี ซึ่งได้นำกำลังไปตรวจสอบที่บ้าน
ตรวจสอบในบ้านพักไม่พบตัวฮะแต่พบเครื่องเครื่องประทับทรงพระเจ้าตากศิลป์
ตลอดจนดาบโบราณจำนวนหลากหลายรายการ
พบ พระแสงดาบเนื้อเงินเนี่ยเล่มที่ถูกลักขโมยมาจากศาลสมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราชเนี่ย
วางรวมอยู่ด้วยก็ยึดไว้เป็นหลักฐาน
นอกจากนี้ยังพบบัตรประจำตัวผู้ป่วยทางจิต
ยารักษาโรคของเขาเนี่ยจำนวนมากเลย
นะครับก็บอกว่าเออจากประวัติเนี่ยเขาเคย
เป็นประวัติต้องโทษในจับกลุ่มในคดีรักทรัพย์

ได้ คืนแล้ว เรียบร้อยอะเนาะตอน นี้นะก็เอากลับไปเรียบร้อยอะเขาบอกเขาชอบสะสม ฮะ ค่ะ
อีกประเด็นนึงที่ต้องบอกว่าตอนนี้คือวันนี้เห็นแบบไลน์เด้งกันมาเต็มเลย
บอกว่าชาวเน็ตแห่สังเกตว่าเอ๊ะใช่หรือเปล่านางร้ายที่บอกว่า
เนี่ย ลูก สองแล้วสามีซุ กิ๊กอะ เป็นพี่เป้ยหรือเปล่า เป็นไอ้ เป้ยไป ติดอะ

สนับสนุนโดย ยาสีฟันสมุนไพรมิสทีน ใช้นิดเดียวฟันสะอาด
เอาละฮะแน่นอนกำลังถูกจับตามอง

สรย่อออกมาว่านางร้ายลูกสองตอนนี้มีปัญหาอยู่ผัวไปติดพิต

คิดไปคิดมาคิดไม่ออกบอกเป็นยายเป้ย ยายเป้ยปานวาดเนี่ยแหละ
คนก็เลยไปดูไอจีของยายเป้ยปานวาดกัน
นางร้ายลูกสองตรงหมดเลยก็คือยายเป้ยทั้งนั้นเลย
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข่าวออกมาว่านางร้ายชื่อดังลูกสอง
คลอดลูกคนเล็กไปได้แค่ปีเสร็จ
สามีก็ไปมีเมียน้อยไม่ยอมเลิกสักที
ทำเอาเมียหลวงเนี่ยต้องน่าชื่นอกตรม

ถึงขั้นนอนกอดใบทะเบียนสมรส
แล้วเคยมีข่าวทำนองนี้ที่จริงแล้วเป้ยมีข่าวทำนองนี้มาตลอดอยู่แล้ว
ซึ่งหลายคนก็บอกยายเป้ยแน่นอน
นะฮะแล้วก็พี่แม่เกิดกับน้องหน้าแป้นนะฮะงานนี้มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันเพียบเลย เออเหมือนคราวที่แล้วก็มีข่าวว่าเตียงหงเตียงหักอะไรกันนั้น
ใช่ไหมแล้วผลปรากฏว่าก็ ลูกคนที่สองก็เลยเงียบไปเป็นต้น แม่นี่เอาอยู่
อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจมากเลยทีเดียวนะฮะ
กับน้อง นิ้งกุลสตรีหลายๆคนคงจะจำนิ้งได้นะ
นิ้งกุลสตรีที่เคยเป็นนางเอกของช่องหนึ่งมาก่อนนะคะ
ซึ่งตอนนี้เธอก็เป็นแอร์หลังจากที่ไม่ได้ทำเป็นนักแสดงแล้วนะคะ
ก็ทำเอาหลายคนเป็นห่วงหลังจากที่อดีตนางเอกของเราเนี่ยนะคะ
ต้องเข้ารักษาตัวเนื่องจากมีอาการแทรกซ้อนเนี่ยถ่ายออกมาเป็นเลือด
นี่ลักษณะนะตอนนี้เนี่ยเธอผอมถึงขนาดนี้เลยนะคะแล้วก็ผมก็จะสั้นมาก
ล่าสุดนิ้งเนี่ยได้อัปเดตอาการป่วยของตัวเองให้กับแฟนๆได้ทราบ
โดยได้ระบุนะคะว่าผลตรวจชิ้นเนื้อเนี่ยออกมาแล้วค่ะ
จะชอบออกมาทำลายในช่วงที่มีภูมิต่ำเมื่อไหร่ปั๊บ
ไวรัสมันก็จะมาทันทีมันสามารถจะมาทำร้ายในทั่วร่างกายเลยทีเดียว
ซึ่งมันเป็นจุดแผลเนี่ยร้อยกว่าจุด ซึ่งไม่สามารถที่จะใช้เลเซอร์จี้รักษาได้นะ โอ้โห
หรือว่าใช้ในการแม็กซ์ก็คือเพื่อที่จะไปปิดแผลใช่ไหม
เนื่องจากนิ้งเนี่ยนะคะเขาไม่สามารถที่จะ
คือมันเป็นมานานมากพอสมควรแล้ว
ดังนั้นสิ่งที่ทำได้ตอนนี้ก็คือการใช้คีโม
พอใช้ยาไปนานนานเนี่ยไอ้เชื้อโรคแฝงเนี่ย

มันก็จะอาจจะทำให้คือมันมันก็ทำให้แบบ
ไม่เกิดความแบบว่าร่างกายก็จะซุดโทรมากเลยทีเดียว
ดังนั้นเนี่ยนะฮะตอนนี้เนี่ยก็เลยต้องเข้า ให้
ให้เขาเรียกว่าให้ยาเนี่ยทางเส้นเลือดเนี่ย
วันละสองเวลาเนี่ยประมาณยี่สิบเอ็ดวัน
แล้วก็มีการแบบกินคีโมแบบอะไรเยอะแยะมากมาย
ก็เรียกได้ว่าต้องก็ค่อยดูกันไปอะเนาะ
ขอแสดงความเป็นกำลังใจให้กับน้อง
นิ้งเลยทีเดียวนะคะถูกต้องค่ะ
ช่วงหน้าคุณผู้ชมมาดูกันพี่วุ้นเส้นแซ่บมากทีเดียว
ไปหัวหินทีไรนี่คือไม่ทำให้ผิดหวังจริงนะคุณพี่เนี่ย

ไปเที่ยวหัวหินแพ็คกระเป๋าไปเที่ยวทะเลนะคะ
อยู่ข้างสระว่ายน้ำนะคะลองดูภาพซะหน่อยว่าเป็นยังไง
บอกว่าภาพนี้เห็นแล้วเซ็กซี่มากทำเอาหลายคนนั้นทักว่า
น่ารักมากเลยค่ะพี่วุ้นแทบไม่เชื่อว่าพี่วุ้นนั้น
อายุสามสิบเก้าปีแล้วนะคะหน้า เด็ก มาก แล้วก็ตัวเล็ก ใช่ตัว บางขนาดนั้นเลยเนาะ
ตัวบางขนาดนั้นเลยเหรอ ผอมพี่วุ้นพี่วุ้นผอมนะแม่
ใช่ก็ตัวจริงก็เมื่อวานเพิ่งสัมภาษณ์กันตัวนิดเดียวนะ
ใช่แล้วก็แบบสวยคุณพี่อืมนะเห็นไหม ทีเดียวเชียวเลย
นี่ขนาดเขาใส่วันพีชเขายังดูเซ็กซี่เลย
แล้วยังไงก็คนเขามันเซ็กซี่อะ นะฮะ จริงจริงจริง
เรากลับมาเจอกันวันจันทร์ วันนี้สวัสดีฮะ ค่ะ สวัสดี ค่ะ สวัสดี ค่ะ